มาคุณผู้ชมค่ะต่ออีกหนึ่งกรณีแล้วกันนะคะ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์คนขายของออนไลน์เลยนะจ๊ะ
ต่อเนื่องกันที่พี่มิคบรมวุฒิค่ะ
วันนี้เดินทางไปแจ้งความที่สอนอพหนโยธิน
หลังจากที่ถูกมิจฉาชีพอ้างว่าทำงานที่กระทรวงแรงงาน
หลอกสั่งปูไข่เยิ้มธุรกิจอาหารซีฟู้ดของพี่มิกค่ะ
ให้ไปส่งที่กระทรวงแรงงานกว่า สองร้อย กล่อง
ค่าเสียหายนับแสนบาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แต่พอไปส่งอาหารกลับได้รับคำตอบว่าไม่ได้สั่ง
แล้วชื่อคนที่สั่งเนี่ยก็ลาออกไปนานแล้ว

พี่มิ๊กค่ะบอกว่าที่เดินทางมาพบตำรวจนะ
ก็เพื่อดูว่าจะดำเนินการเอาผิดอย่างไรได้บ้างแต่พี่มิกเองก็บอกนะคะว่าทำใจไว้แล้วค่ะ
หากไม่ได้เงินคืนค่ะหลังจากนี้หากเป็นออเดอร์ใหญ่อีกครั้งก็คงจะต้องมีเงินมัดจำนะคะ
ความเสียหายครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำร้านมาเลยนะคะ
กรณีนี้ล่าสุดพี่มิ๊กที่โดนโกงล่าสุดนี่คือไม่ได้เก็บเงินมัดจำไว้ก่อน
เพราะว่าอาจจะเกิดความไว้ใจหรือว่าเกิดการเคยพูดคุยหรือเปล่า
อาจจะมี การแอบอ้างแบบนั้นนะคะก็เลยเนี่ย ไม่ได้รับเงินมัดจำ ค่ะ อืม
นี่นะเป็นอุทาหรณ์นะคนขายของออนไลน์สั่งว่าใหญ่เป็นแสนแบบนี้ต้องมาจำเอาไว้ก่อนค่ะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่มัดจำมันต้องมีหลักฐานเรื่องของธุรกรรมการเงินหรือว่าการแชทการพูดคุยกันเอาไว้นะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะทำธุรกิจแบบซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเราหรือไม่อย่างไร
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจในทุกรูปแบบนะคะคุณผู้ชม